คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของพระกันบ้างครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องยาเสพติดคุณผู้ชม
คือตำรวจปรับปรามยาเสพติดเขาไปจับผู้เสพได้
แล้วพอไปจับถามว่าเนี่ยซื้อยาบ้ามาจากที่ไหน
ผู้เสพซัดทอดบอกว่าซื้อมาจากพระ
กลายเป็นพระขายยาบ้าไม่ใช่พระเสพอย่างเดียวนะข่าวนี้นะ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะพอมีการไปบุกจับถึงที่วัด

เนี่ยค่ะตำรวจก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ
ปราบรามยาเสพติดไปจับกลุ่มพระอนุพงศ์อินทัศโร
หรือว่านายอนุพงศ์ฮวดขำหรือว่าโจม

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้จับกลุ่มผู้เสพยาบ้า
แล้วคนเสพเนี่ยนะก็ซัดทอดบอกว่าซื้อมาจากพระอนุพงศ์
พระลูกวัดเนี่ยขายให้ก็ขายให้กับกลุ่มผู้เสพในพื้นที่
ซึ่งพระอนุพงศ์เป็นพระสงฆ์จำวัด
อยู่ที่วัดเบาะสำโรงที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการส่งสายลับ
ส่งสายสืบปลอมตัวเป็นคนเสพ
เข้าไปเหมือนกับเจรจาตกลงซื้อขายยาบ้ากับพระอะ
ไปถึงที่วัดเลยนะคะก็ตอนที่ไปปลอมเข้าไปเนี่ยนะ
เจรจาซื้อขายกัน ยี่สิบ เมตรเป็นเงิน สองพัน บาท
ทีนี้พระอนุพงศ์ก็หลงกลค่ะคุณผู้ชมขายยาบ้าให้
เจ้าหน้าที่ที่เขากระจายกำลังกันอยู่โดยรอบ
เขาก็ได้รับสัญญาณจากสายลับเข้ามาไงว่า
พระขายยาบ้าให้แล้วก็เลยบุกเข้าไปจับกลุ่มตัว
ขณะซื้อขายได้เลยนะคะทีนี้ไปตรวจค้น
ว่ามียาอยู่ในกุฏิหรือเปล่าก็คือไปตรวจค้นกล่องกระดาษ
ที่ตั้งอยู่บนชั้นวางของอยู่ข้างกับเตียงนอนในกุฏิเลยค่ะ
ก็มียาบ้าอยู่ในซองพลาสติกแปดซอง
ซองนึงเนี่ยมีสองร้อยเมตรแปดสองก็คือ หนึ่งพันหกร้อย เมตรนั่นเองค่ะ
แล้วก็มียาบ้าที่ล่อซื้ออีก ยี่สิบ เมตร รวมทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เมตร
แล้วก็มีเงินของกลางที่ใช้ในการล่อซื้อ
มีอุปกรณ์การเสพอีกจำนวนนึงด้วยนะคะ
ตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางเป็นหลักฐานนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ควบคุมตัวพระอนุพงศ์ไปศึกจากความเป็นพระตามขั้นตอนเลยค่ะ
ซึ่งพระอนุพงศ์เนี่ยก็ได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่ง
เมทแอมเฟตามีน ยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ